ส่วนกรณีแชทฉาแชทสะเฉาเนี่ยนะคะที่มีหญิงสาวออกมาแฉ อืม
ถูกเจ้าหน้าที่ชายในศูนย์กักตัวส่งข้อความเพื่อที่จะขอมีเพศสัมพันธ์
ทีนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบกลับพบว่าไม่ได้มีแค่คนเดียว
มีสามคนที่ถูกคุกคามนะคะ
จากกรณีที่มีชายอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ทหารไปแชทคุย
เป็นการพูดคุยเชิงชู้สาวกับหญิงผู้ถูกกักตัว
อยู่ในศูนย์กักตัวที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส
จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันถึงความไม่เหมาะสม
ใช้รูปของอาสาทหารพรานปฐมพงษ์พรหมศรีสังกัดกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด เป็นรูปโปรไฟล์
ต่อมาทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ออกมายืนยันค่ะ

และอาสาทหารพรานปฐมพงศ์ก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สภ.เจาะไอร้อม
ในส่วนของการสอบสวนข้อเท็จจริง
คณะกรรมการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้
ก็เข้าไปตรวจสอบที่ศูนย์กักกันในโรงเรียนรือเสาะชุนูปถัมภ์
ไปพบกับหญิงสาวที่ถูกแชทเชิงชู้สาวมีสามคนค่ะ
เป็นหญิงสาวชาวจังหวัดตากหนึ่งคนลพบุรีหนึ่งคนแล้วก็มาจากเชียงรายหนึ่งคน
ทั้งหมดกลับจากทำงานที่มาเลเซียแล้วก็จะกักตัวครบ สิบสี่ วันในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้
โดยข้อมูลจากการสอบถามข้อเท็จจริงค่ะสามคนยืนยันว่า
ชายที่ใช้โปรไฟล์ของอาสาทหารพรานปฐมพงศ์เนี่ย
แชทมาขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยทุกคนเลยสามคนยืนยันตรงกัน
นอกจากใช้ชื่อโปรไฟล์สตาฟแล้วยังมีอีกคนที่ใช้ชื่อโปรไฟล์ชื่อว่าเดลต้า
แต่เขาบอกก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเร่งตามสืบนะคะว่าใคร
ตอนนี้เนี่ยสงสัยเจ้าหน้าที่ชายที่ทำหน้าที่ส่งข้าวส่งน้ำแต่ผู้เสียหายบอกว่าคนนี้พูดจาดีสุภาพ
ไม่ได้คุยเชิงชู้สาวซึ่งก็ต้องเรียกตัวมาสอบถามข้อเท็จจริงกันต่อไปนะคะ